คุณผู้ชมค่ะมาดูสาวสวยกันบ้างดีกว่า
ยิ่งโตยิ่งแซ่บพริกร้อยเม็ดกันเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โหปังสุดด้วยความผิวออร่าของน้องก็เป็นจุดเด่น
กับใบหน้าดวงตาเนี่ยมีความหมวยยิ้มทีตาเป็นสละอิ

ว่าจะแต่งตัวลุคไหนน้องฟาดได้ฟาด
ยิ่งหลังมาเนี่ยลุคเซ็กซี่ขยี้ใจบ่อยมากขึ้นนะคะ
สวดทรงองค์เอวตรงไหนไม่ปางพูดมาค่ะ
ปันเอาอยู่ทุกชุดนะจ๊ะเป็นไงสวยเนาะ
แล้วก็ล่าสุดสาวหมวยคนนี้เธอไปเล่นกิจกรรม
เหินเวหากระโดดล่มกันมาเลยคุณผู้ชม

ตัวนี้ลงคลิปเอาไว้ในอินสตราแกรม

น่ากลัวนิดหน่อยไม่ได้เสียวแบบทนไม่ได้
เหมือนลอยอยู่บนอากาศค่ะ

อยากจะเป็นแบบสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ตรองเหมือนกันนะ ฉันกลัวฉันสลบกลางอากาศ
ไม่แน่ไม่แน่แต่ดูจากสีหน้าสีตาแล้วปันเขาบอกว่าสบายมาก

ประเด็นถกเถียงกันมากเลยว่าเราจะเล่นกันได้ไหม
ดิฉันคนหนึ่งที่ไม่เอาจ้างให้เป็นล้านก็ไม่เล่น

แต่ถ้าสิบล้านก็ไม่แน่

ต่ออีกหนึ่งสาวหมวยค่ะต้าเหนิงกัญญวี

นะคะด้วยความเป็นสไตล์นางแบบก่อนเข้าวงการอยู่แล้วนะคะ

เป็นหมวยที่มีความอินเตอร์มากเลยนะ
ว่าเธอจะแต่งหน้าแบบใสหรือว่าสวยเป๊ะแบบเฉียบเลย
โพสต์ท่าจิกเอากล้องแตกอยู่เหมือนกันในชุดล่าสุดของน้องเป็นไงใส่แบบกระโปรงเอวต่ำโชว์กล้ามท้องนิดๆหน่อยๆนะคะเอวคอดสวยงาม
เลยนะคะหลายคนเห็นไปบอกว่าโอ้โหอย่างกับโดนมน
หรือว่าจะเซ็กซี่เผ็ดหนูก็ทำได้จ้าจัดให้ได้หมดเลยนี่ไงชุดเดรสเปิดหลัง
ขาวส่งสายตาจิกกล้องเบานะคะหรือจะเป็นนี่เลยลุค
หนุ่มแล้วก็ฟาดมาด้วยค่ะช่วงนี้กำลังร้อนและชุดว่ายน้ำก็มาด้วยนะคะ
ออร่าของผิวน้องฝนก็แบบสุดยอดเลยนะคะ
คือมันดูเป็นขี้เล่นแสนสนเนาะถ้าเป็นสาวหมวยอย่างนี้
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมสาวหมวยก็เลยแบบนี้นะ
ก็พอได้อยู่นะแต่อายุเนี่ยไม่น่าจะได้อย่างพวกน้องเขานะคะคุณผู้ชม